สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด มาใหม่ ให้เยอะ อืม

มีผมด้วยเหรอโด่งโด่งสูง ไม่
พี่มันติดกิ๊บด้วย ใช่พวกผม

อัปเดตนะฮะกรณีของแม่น้องไอแอลนะครับ
คือก่อนหน้านี้มีเด็กวัยสิบแปดวันนะครับ
หายตัวไปคือน้องไอแอลเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ

ตอนนั้นคุณแม่ออกมาขอความช่วยเหลือนะครับ
คือแม่บอกแม่ไปเข้าห้องน้ำประมาณสิบนาทีเท่านั้นเอง
ออกมาอีกทีลูกของคุณแม่เนี่ยวัยสิบแปดวันนะฮะสิบแปดวันนะ หายตัวไปก็คือน้องไอ แอลเนี่ย ปรากฏล่าสุดวันนี้นะฮะก็ไปพบ น้องไอแอลแล้วแ ต่น้องเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ อืม บ้าน อืมเป็นไงเอ้า
ไปพบที่ห้องน้ำด้านหลังด้านหลังห้องน้ำนะครับของตัวบ้าน
ก็คนที่ไปเจอก็คือคุณตาของน้องนั่นเองนะครับ
คุณตานั้นได้กลิ่นเหมือนกับมีอะไรเหม็น
ก็เลยเดินไปดูปรากฏว่าไปพบศพของน้องไอแอลเรียบร้อยนะครับ
ล่าสุดนะฮะก่อนหน้านี้ตำรวจเองก็ได้มีการนำตัวคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ทางคุณตาคุณยายของน้องไอแอลนั้นไปสอบปากคำครับ
ปรากฏว่านางสาวอิสราพรเป็นแม่ของน้องไอแอลนั้น
ก็ได้มีการรับสารภาพกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าลูกตัวเองนั้นได้เสียชีวิตลงนะครับ
แต่เบื้องต้นนั้นยังไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใด
แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่นั้นค้นหาไม่พบแม้ว่าจะนำสุนัขนั้นมาดมกลิ่นแล้ว
ก็เพราะว่าคุณแม่นั้นได้นำศพของน้องไอแอลเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า
แล้วก็ล็อกประตูไว้ล็อกกรอนไว้ นะฮะ
ก็คือเอาตู้มันอยู่ชั้นสอง
พอหลังจากนั้นนะครับตอนกลางคืนก็ได้มีการเปิดตู้
เพราะว่าเริ่มที่จะกลัวความผิดนะครับ
ซึ่งขณะให้การคุณแม่ของน้องไอแอลนั้นก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
เนี่ยนะครับก็คือสรุปน้องก็เสียชีวิต
น้องเป็นทำอะไรอะ ยังไม่รู้พี่ สิบแปด
ลูกตายแล้วก็เลยตกใจเอาไปซ่อน จริงก็ต้องไปแจ้งนะแล้ว
ใช่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทางตำรวจก็กำลังยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
ว่าสาเหตุที่มันเกิดอะไรยังไงแล้วก็กำลังดูอยู่นะครับ
เพราะว่าคุณแม่เองก่อนหน้านี้ก็ได้มีการออกมาบอกว่าน้อง หายไปไง ว่า อ่า

ใช่ก็ยังคิดว่าขโมยเด็กอุกอาจมากเข้าไปขโมยถึงบ้าน

ไม่เจอเพราะว่าอยู่ชั้นสองแล้วคุณแม่ใส่ไว้ในตู้แล้วล็อกล็อกล็อกกรไว้
ยังไงก็ได้กินไม่รู้ทำไงทำไมไม่ได้กินไม่รู้
เพิ่งใหม่ๆหรือเปล่าแม่ อืม อ่า อืม แปลกจั
มันปรากฏว่าตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ของไทยแลนด์เนี่ย
เพราะว่าคนไทยก็ตื่นเต้นเลย
คืออ๋อมันกลับมาอีกแล้วหลังจากที่เราผ่านพ้นมันมา
เมื่อตอนต้นปีที่หนักมากเป็นสีแดงเลย
ตอนนี้ค่ะรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก สองจุดห้า ไมครอน
เมื่อตอน หก นาฬิกาเนี่ยนะฮะพบว่าตรวจวัดได้ระหว่าง สี่สิบสองถึงหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
มาตรฐานของเราเนี่ยไม่ควรจะเกินห้าสิบนะฮะ
ทีนี้ไอ้ที่อยู่เกินห้าสิบเข้าไปเนี่ยพบถึงสิบสามพื้นที่
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยห้าพื้นที่เลยนะคะ
คือริมถนนกาญจนาพิเศษที่บางขุนเทียน ได้หกสิบ หกสิบเอ็ดนะคะ
แล้วก็ริมถนนพระรามสี่เขตปทุมวันไอ้ยะ

ถนนลาดพร้าวเขตวังทองหลาง
ริมถนนดินแดงเขตดินแดงห้าสิบหกนะอันนี้ทุกอันเนี่ยก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
นั่นก็คือต้องใส่หน้ากากและคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็จะมีผลกระทบ
มากกว่าคนที่ สุขภาพปกตินะฮะ
ส่วนนนทบุรีก็สองเขตคือบางกรวย ห้าสิบสี่ บางพูด ห้าสิบเอ็ด
นะคะอันนี้คือบางพูดก็ที่อำเภอปากเกร็ดค่ะ
ปทุมธานีหนึ่งเขตคือที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
ไมโครกรัมก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ที่สมุทรปราการก็โดนด้วยนะคะนั่นก็คือตำบลทรงคนนองอำเภอพระประแดง
ไมโครกรัม ส่วนที่ปากน้ำอำเภอเมืองนั้น ห้าสิบสอง เหมือนกันค่ะ
สมุทรสาครนี่ก็คือเป็นปริมณฑลเนี่ยนะคะก็มีสองเขตคือ

ส่วนมหาชัยอำเภอเมืองนี้ก็ห้าสิบหกค่ะนครปฐมด้วย
อันนี้ก็คือมันก็ต่อเนื่องกันไปเนี่ยนะฮะจาก
จากฝั่งตะวันตกของกรุงเทพนครปฐมก็กดไปที่ห้าสิบสี่
คือยังเหนือสูงกว่ามาตรฐานก็ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นสีแดง นะฮะพี่มาค่ะ อืม
พี่ม้าก็ใส่หน้ากากเอาหน้ากากแฟชั่นมาใส่
คาดว่าเป็นเหตุควันพิษจากเมืองหลวงนี่เองนะฮะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าองค์การบินขององค์การบริหารการบินของ
ก็บอกว่าจุดที่เกิดไฟในประเทศไทยเวลา

มีจุดความร้อนกระจุกตัวอยู่ที่ภาคกลางค่ะ
ซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปริมาณ
มันมีความเกินมาตรฐานไป
จุดที่เกิดความร้อนของไทยเนี่ย
เกิดขึ้นที่มวลอากาศใกล้พื้นผิวโลกบริเวณภาคกลางของไทยนั้นมันนิ่ง
มวลหมู่ฝุ่นมันก็เลยไม่ไปไหนนิ่งอยู่อย่างนั้นนะฮะเป็นอันดับหนึ่ง
และขณะเดียวกันความกดอากาศสูงจากจีนก็แผ่เข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ฝุ่นจากความร้อนเหล่านี้
ไม่กระจายตัวขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ กรุงเทพก็เลยต้องสูดดมควันพิษ
ใช่ค่ะพี่นอกจากนั้นค่ะบวกกับรถยนต์จำนวนมากที่ปล่อยควันออกมา
การก่อสร้างมากมายในโครงการต่างๆในพื้นที่และฝนซึ่งทีแรกก็ตกหนัก
เห็นไหมพอตอนฝนตกหนักไม่เป็นไรเลยพอฝนหยุดปุ๊บเราเจอเลย
เพราะว่าเขารออยู่แล้วนี่เองนะคะนอกจากนี้ในปริมณฑลพระนครศรีอยุธยา
เลยค่ะ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพเลยมากๆนะคะ ส่วนที่นครสวรรค์แม้ว่ามีไม่มาก
แต่ก็ไม่น้อยเพราะอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เลยนะคะ ก็ไม่ดีต่อสุขภาพของผู้ที่เป็นภูมิแพ้
แล้วก็มีความไวต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างนี้
นี่ต้องรอฝนตกคุณแม่ใช่ไหม
ก็พอฝนตกมันก็จะหายไป ใช่ไหมกับมีมีลมตอนนี้คืออากาศนิ่งไม่มีลม แต่เมื่อกี้
ตอนประมาณสี่โมงกว่ามันมีฝนปล่อยลงมา

ในกรุงเทพนะโอ้ยแต่ เดินเข้ามาพระอาทิตย์ก็คือเป็นสีส้มเลย ใช่ เพราะมันใช่อันนั้น
ผ่านผ่านฝุ่นไปกลายเป็นสีส้มไม่งั้น
เขาเรียกว่าแสงวิ่งแสงวิ่งผ่านมาเนี่ย
ต่ำ อ่า จากที่เราเดินไปมารู้สึกตัวคุณแม่เนาะ
ล้ๆไม่เห็นแต่ว่าถ้าขึ้นอยู่ที่สูงแล้วมอง
คนที่มาจากมาทางเรือมองเข้ามาบนฝั่งเนี่ย
เป็นมัวหมดเลยตอนเช้าเขาจะลงรูป
ก็คือเราจะรู้สึกบางทีที่คันจมูกแล้วเกาจริง
เพราะเมื่อกี้เดินอยู่แถวนี้รู้สึกเลยว่า

รู้สึกว่าทำไม มันมืด เร็ว ตรงนี้แหละใช่ อืม ใช่
นี่คุณติดอะไรอยู่บนหัวอีกแล้ว

ไม่เปลืองก็ได้แต่ว่าก็เปลืองเปลืองที่พิมพ์อะไรอย่างนี้นะ
เออเปลืองเวลา ไม่เป็นไรหรอกเราก็พูดยาวหน่อย

ให้เกิดการซื้อสลากกินรวบหรือสลากใต้ดิน

ฉันก็สูญเสียไปเดือนนึงไม่รู้จักเท่าไหร่

แล้วเวลาคุณก้มทีนะมันก็จะดึงเสื้อคุณเนี่ยล้างมา

อุ๊ย จะไป จริงเหรอพี่ไม่ใส่
มไหมเนี่ย ทำนมไหมคะ ติดฝั่งนี้ มันงอกขึ้นมาเอง ติดฝั่งนี้แล้วมัน อย่างนี้ได้ไหม เออได้เออ

ผีน้อย ผีน้อยไทยรู้จักไหม

เป็นอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะจะบอกให้

เปิดเผยตัวเลขของชาวต่างชาติ
ที่เข้ามาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้

คนต่างชาติที่อยู่ในเกาหลีใต้ทั้งหมดเลย คุณ พระ
และในจำนวนนี้พบว่ามีคนไทยที่หลบหนี
อย่างผิดกฎหมายนี่นะคะถึงราว หนึ่งแสนสี่หมื่น คน

ถือว่าเป็นชาติที่มีการหลบหนีมาอาศัยอยู่ใน เกาหลีใต้เยอะมาก
ฉันบอกให้ไปทำหน้าไม่ใช่ให้หนีไป

เขาก็คำนวณถึงเดือน คำนวณไปจนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็ในส่วนของคนไทยที่หลบหนีแล้วก็พักอาศัยอย่างผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ
อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยพบว่า เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
เนี่ย นับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อะเออเป็นคนไทยหลบหนีไป
คนอะเธอ ตอนปีห้า
ไม่ได้ไปทางแบบว่าเดินทางออกตามกำหนดนะ

ก็คือก่อนหน้านี้จำได้มาว่ามีคนที่เขาทำทัวร์เนี่ย เขา อ่า
เขาพาเนี่ยพานักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยไปที่ลูกทัวร์เนี่ยไปเที่ยว
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาจะออกไปเที่ยวข้างนอกหรือสักอย่าง
แล้วให้ทางทัวร์เซ็นเอาไว้
ปรากฏว่าหนีไปเลยทัวร์นี่โดนห้ามเข้าประเทศเลยนะ ซวยเลย ไม่ได้เลย
ซวยไปเลยอะ คือหนีแล้วก็ไปทำงานผิดกฎหมายเช่นไปเป็นแรงงานแรงงาน คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไป แต่ว่าไปรับงานแบบว่าที่ไม่ได้ใบอนุญาต ไม่ได้เป็นโจร
วีซ่าไปตอนที่เขามีโอลิมปิกใช่ป่ะ

นางก็มาปรึกษาหมอและยอมเสียแบบว่าค่ามัดจำให้ให้ทางทางทางโรงพยาบาลเกาหลีเนี่ย
ในเมืองไทยก่อน สมมุติว่าสามหมื่นบาท สามหมื่น หลักอะไร อ๋อก็ไม่เยอะ
บาทเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รับการแบบว่านัดหมาย
เพื่อที่จะไปเข้าแล้วตอนนี้เนี่ยเวลาจะเข้าเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็จะมีจดหมายมาทั้งหมดว่าคนคนนี้จะมาทำการศัลยกรรม นะ
พอถึงเวลาปั๊บนางก็เข้าใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันมีแบบเอ๊ะเอ๊ะยังไงเนี่ย
พวกนี้เขาก็จะให้ดูจดหมายได้ว่าฉันมีจดหมายจากโรงพยาบาลมานะ
นางก็จะได้เข้าไปพอเข้าไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีรถจากโรงพยาบาลมารับใช่ไหม
สมมุติว่ามาถึงปั๊บพอรับรับเสร็จแล้วก็เอาเข้าโรงแรม
พอเอาเข้าโรงแรมเสร็จเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีการไปพบหมอ
ไปปรึกษาแล้วก็ไปทำการผ่าตัด
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนางไม่มาหาหายไปเลย หนีตอนนี้เอง
หนีตอนที่แบบว่าพอส่งโรงแรมเสร็จปั๊บ

ก็ยอมและเสร็จแล้วผลปรากฏว่าทางเนี้ยเขาก็เลยเอาเอาคนคนเนี้ยแบบว่านี่อยู่อย่างนี้เนี่ย

ก็ซวยไปสิไม่โดน แต่ว่าก็เอา ก็ ไม่รู้เออบอกฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาแนวนี้ก็นี่ โดน สอบสวน
ก็มี ก็ จับกัน วินาศ เหมือน กันน่ะ มีไหม แต่ น้อยกว่าเกาหลีเนาะ เหมือนค่อยมีงานเยอะก็น่า จะมีนะ แต่คือเออเขาเขา คงไม่ค่อยมีงาน
ทำไง เกาหลีเยอะ เกาหลีคิดอ๋อเขาไปเก็บสตรอเบอรี่ อ๋อเป็นแรงงานแบบใช้

เจ็ดแสนแปดแสนหกแสนห้าแสนสองแสนสามแสนอะไรอย่างเงี้ย

แต่ก็มาจำต้องสามหมื่นตลอดเวลา

พี่แบบว่าถูกต้องมาตั้งแต่แรกแล้วนี่
ที่ได้ยินข่าวว่าของคุณนุ่นที่เคยเข้าไปแล้วก็ถูกกัก

ในขณะที่เขาเดินทางไปเกาหลีอยู่บ่อย

อย่างนี้แสดงว่าคนที่ไปแล้วเป็นผีน้อย
ก็ต้องมีคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นู่น

เอาไปทำงานหรือเอาไปนวดไง

ผมเคยแต่ได้ยินว่าเขาไปเหมือนแบบเก็บผักเก็บผลไม้อะไรอย่างนี้

แล้วก็บางคนก็จะไปทำพวกเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส

ก็มีฝีมือนะ นี่นี่ อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็นางหนีไปเก็บสตอเบอรี่

เออก็เป็นคน เก็บสตรอเบอ รี่ที่สวย แต่เขาบอกรายได้ดีมาก แต่อย่างเก็บสตอรี่เขาไม่ต้องตรวจเอกสารเยอะแต่ถ้าเกิด ไปทำงานแบบใหญ่ๆก็ต้องตรวจเอกสารถูกไหมคุณแม่โอ้ทำไง

ว เออดีดีกว่าที่นี่ถ้าแต่ดีกว่าที่นี่แต่ว่าค่าครองชีพก็จะต้องสูงกว่าเออ บอกรายได้ดีใช่ไหม ก็ดีกว่าที่ นี่
อยู่อย่างหนึ่งคือเป็นประเทศที่แบบว่าพัฒนาแล้วเนี่ยค่าครองชีพให้กับประชาชนเนี่ย
เขา support หมดเลยนะเราจะเห็นว่าอาหารเนี่ยถูก อาหารถูก เออ ถูก เอางี้นะ ไปกินข้าวนะ เออเห็นเขาว่าอาหารของ ถูก พวกกาแฟ กาแฟแบบพวก สตาร์บัค อะไรเงี้ยถูกมาก เอาเหรอเอา เป็นงั้นไป
สมมุติว่าเราไปกินข้าวกันหกคนเนี่ย

ฟังนะหกคนไปกินปูแบบว่าตาระบะอะไรอย่างนี้

หมื่น ชี้ อืม

ถูกมากกินโรงแรม
โรงแรมเนี่ยห้องเล็กในญี่ปุ่นเนี่ย
เล็กมากอะเอากระเป๋าเข้าไปปั๊บ เดินไม่ได้แล้ว เจ็ดพัน
ที่เกาหลีเนี่ยห้องใหญ่บันเล่เนี่ยสองพัน

คือเขาเขาทำให้คนเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สวัสดิภาพดี

อืม อ่าก่อนสุดท้ายของช่วงนี้นะคะ
ก็ได้นำเงินไปที่ขายได้
เขาเอาเงินที่เขาขายได้เอามาซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาล
โดยให้ชื่อของนักศึกษาคนวาดนั้นเป็นผู้บริจาค
ผลงานวาดภาพของนักศึกษาหญิง ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเนี่ย
จัดแสดงที่ศูนย์ค้าแห่งหนึ่งแล้วก็มีเรื่องมีราวกันไป
จบไปแล้วตอนนี้ภาพทั้งหมดก็มีผู้สนใจซื้อไป
หลังจากเกิดประเด็นร้อนนี้เจ้าของภาพรายหนึ่งได้ออกมายืนยันว่าจะไม่ทำลายภาพ
แต่จะนำภาพมาประมูลแล้วก็จะนำเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แทนนั้น
เขาก็เผยแพร่ภาพขณะที่ตนเองพร้อมกับน้องนักศึกษาคนนี้
ได้ที่วาดรูปเนี่ยนะคะนำเงินซึ่งได้จากการประมูลภาพ
นำไปซื้อเครื่องช่วยหายใจราคาใน จำนวนสองเครื่องราคาเจ็ดแสนบาท
พร้อมกับมอบเงินส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
บริจาคให้กับโรงพยาบาลด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมา
นอกจากนี้ก็ไปซื้อตุ๊กตาขนมของกินแจกเด็กในโรงพยาบาลอีกด้วย
ทั้งนี้การบริจาคทั้งหมดเจ้าของภาพก็ทำการประมูลในครั้งนี้
และพ่อแม่ของน้องรวมทั้งหมดสามคนให้ตามสัญญาค่ะ

ช่วงต่อไปนะคะคุณหนุ่ม

ก็หลายคนก็กำลังตื่นเต้นกัน
เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแหมชัดเจน

ถ้าไม่ให้พูดก็อย่าทำออกมาขายเหมือนบุหรี่ถ้าไม่อยากให้สูบก็อย่าทำออกมาให้สูบ จบข่าวแค่นั้นเอง ในเมื่อรู้ว่าทำออกมาขายเอง เลิกซะ ให้เป็นสินค้าผิดกฎหมายไป
แล้วจะมาตีว่าเป็นอบายมุขมอมเมา บางทีกูก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวกลับมา เรางง เขาไม่ใช่ พูดใจ ไปดูข่าวแปลกทั่วไทยนะครับมันเป็นเรื่องของข่าวพื้นบ้านนะเป็นเรื่องของพื้นบ้าน
ที่เรียกว่าเขาดูกันอยู่แล้วก็นำเสนอกันนะฮะมีการพูดคุยกันเรื่องของการแห่ขอเลขกุมารน้องพอชนะครับ ปรากฏว่าเขาไปเจอกล้วยประหลาดนะงอกจากตอที่มันถูกตัดออกไปแล้ว คือต้องบอกอย่างนี้มันเกิดเรื่องฮือฮานะเอ่อกับ นี่ไง
น้องพอสกุมารมหาเฮงที่วัดท่าชุมพลโพธารามนี่แหละ ไปพบว่ามีต้นกล้วยน้ำว้านะครับถูกตัดลำต้นเนี่ยทิ้ง
ไปแล้วแต่ว่าไม่ยอมตายกลับงอกปลีออกมาเป็นลูกนะ
กลางลำต้นจนเป็นที่ฮือฮานี่มันแปลก
ก็ต้องนำมาเสนอกันหน่อย ก็ไปพบประชาชนเนี่ยไปกันใหญ่นะครับ ห้ามจับ

คอลอตเตอรี่ส่วนหนึ่งเนี่ยไปยืนมุงดูต้นกล้วยนะครับ

เหลือโคนสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งศอก

โผล่ออกมาพร้อมปลีเนี่ยนับได้เจ็ดหวีมีร้อยสี่ลูกหนึ่งปลี

ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นมีต้นกล้วยขึ้นอยู่เป็นกลุ่มนะฮะ
เรียกว่าเป็นกอทั้งหมดเลยหกต้นด้วยกันถูกตัดไปสามต้น
รวมทั้งต้นที่ออกลูกกลางต้นด้วยก็เหลืออีกสามต้น
จ้ะ โอ้ กำลังโตด้วยตอนนี้แล้วก็ใกล้จะออกปลีเช่นกันนะฮะ
ทำให้เหล่าคอลอตเตอรี่นั้นต่างนำผ้าสามสีแล้วก็แผ่นทองไปปิด
ไปจุดธูปเทียนบูชาเพื่อขอเลขเด็ดไปซื้อลอตเตอรี่ที่เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแหละ นะ
นี่นะฮะนายขวัญชัยพุทธานะครับอายุสี่สิบสามปีเป็นพ่อค้าขายหน่อไม้ต้มเนี่ย
แล้วก็น้ำพริกปลาย่างเขาตั้งร้านอยู่ติดกับทางกอกล้วยเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าตนเองนั้นมาขายหน่อไม้กับน้ำพริกอยู่ในวัด
ก่อนหน้านี้ตนเองเป็นคนตัดเครือกล้วยน้ำว้าเนี่ยออกไปเอง
เพื่อนำไปแขวนไว้ที่ต้นไสให้ชาวบ้านนั้นทำบุญได้กินกล้วยกัน
แต่ไม่นานปรากฏว่าเห็นหัวปลีเนี่ยมันโผ ล่ออกมาจากต้น เรื่อย เอ อ
จนมีลูกเนี่ยออกมาด้วย ตนเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนักคิดดู
ส่วนทางด้านสาราการเปลี่ยนสถานที่ตั้งศพกุมารน้องพอส
คือน้องพอสเนี่ยเป็นเด็กที่ตายไปแล้วนะแล้วแม่ก็มาฝัง
ทีนี้เฮียนมากเขาก็เลยมีการมาตั้งศาลกันตอนหลังเนี่ยก็มีการไปเข้าฝันคน
แล้วก็มีการขุดศพน้องพอสขึ้นมาไว้ในโรงแก้วนะฮะ
คือเรียกว่าโด่งดังนะครับก็ให้โชคเนี่ยมาเป็นครั้งที่เก้าแล้ว

ทางวัดเนี่ยนะฮะได้มีการนำศพกุมารน้องพอสเนี่ยใส่โลงแก้ว ลายการ์ตูนอย่างสวยงาม
แล้วก็ยังมีชาวบ้านทั้งในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดนั้นเดินทางมาขอโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะใกล้วันที่ลอตเตอรี่รัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะออก
ซึ่งหลายคนเนี่ยถูกรางวัลนะ มุ่งวดที่แล้วก็นำของเล่นเด็กรถเสื้อผ้าขนมน้ำแดงมาแก้บนให้
ไปถึงหลักแสนบาทเลยนะทั้งนี้ชาวบ้านเนี่ยที่มาขอเลข
ชัดเดี๋ยวก็จะถูกกสทชเล่นอีกนะ

ไม่ได้เราต้องเคร่งครัดเราต้องยึดถือหลักของกสทช.
ใช่เพราะว่าเขาห้ามเขาขอความร่วมมือเราก็ต้องให้เขาหน่อย

ค่ะ มาดูงวงกันบ้างนะฮะ
ที่ตะบนศรีมหาโพเนี่ยนะ
โพดเนี่ยนายสุจัยคำยาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
บอกว่ามีวัวของชาวบ้านในหมู่บ้านออกลูกมาแปลกมาก
มีห้าขา และมีหกเท้า
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ สิบสอง

เจ้าของบ้านชื่อนายสมบูรณ์สว่างเดชอายุหกสิบแปด

จากการตรวจสอบก็มีแม่วัวพันธ์ไทยอายุประมาณ ห้า ปี

เนี่ยมีกีบด้วยแล้วเป็นสองกีบ จริง เป็นสอง
จริงต้องเป็นสองขาเป็นสองขาแต่มันติดกันก็เป็นแฝดแล้ว
แปลกไปกว่านั้นเท้าที่ออกมาเนี่ยก็เนี่ยเห็นเป็นสองกีบเนี่ย
ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับสองตายายมาก
ชาวบ้านได้ทราบข่าวก็มามุ่งดูและตีเลขเด็ดกัน นะ ทันที
เดิมมี สิบสี่ ตัว ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สิบหก ตัว

จุ่มแม่ของวัวที่มีขางอกมาเนี่ยนะฮะ
ได้ตกลูกมาแต่ผิดปกติคือออกลูกยาก

ที่กีบเท้าหรือตีนเนี่ยมีหกกีบรวมกันทั้งหมด

ก็จะเลี้ยงให้ดีที่สุดมันแค่เดินไม่ถนัดเนี่ย

แต่ตัวนี้นี่ดูแข็งแรงมากไงกินนมจวบเนี่ย
ส่วนนางสวยเผยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่

แต่วัวลูกแฝดคู่นั้นขายไปแล้วนะ

เขาจะนอนเขาจะนอนก็ไปยกให้เขายืนถ่ายดูสิ

หลังจากนี้ไปก่อนถึงวันหวยออกไม่

เพราะว่าคอลอตเตอรี่และนักเสี่ยงโชค

แต่มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าขา

อะไรกัน ได้พี่ ไหไหโบราณ แหมบอกเลยนะคะ อันนี้ สละพี่

ลักษณะคล้ายคลึงกับใบแรกนะ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ในวัดเทพชัยมงคลนี่แหละค่ะ
เขาบอกอย่างนี้นะเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานี่แล้วนะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่นี่เลยค่ะ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินเนี่ยนะก็ไปพบหายโบราณเก่าแก่
ชาวบ้านจำนวนนึงเนี่ยนะฮะเขาก็มาเดินดูมาชมหายโบราณกันเลยทีเดียว
ด้วยความสนใจต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนู่นนี่นางต่างนานา
ก็ดูแล้วน่าจะตกอยู่ราวๆสองร้อยปีเห็นจะได้นะนะหายใบเนี่ย
สำหรับหายโบราณเนี่ยนะคะก็มีสภาพที่สมบูรณ์อย่างที่เราเห็นนะ
ตอนนี้มีลวดลายนะอยู่ตรงแบบว่าคอคอหายเนาะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ได้พบทรัพย์สินอะไรอยู่ในหายนะแต่พบแต่ว่า
นะฮะก็เขาเรียกว่าเป็นการทำพิธีการอัญเชิญ
เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษกันไป
ทรงสวยนะ ปากบิ่นนิดเดียว ทรงสวยมากนะชอบนะเนี่ย
เทศกาลก็มีเรียกว่าเทศกาลบุญธม ไอ้เบนธมเบนธมนะหรือว่าศาสตร์เดือนสิบ
สำหรับโบราณเนี่ยนะสืบทอดกันมาเนี่ยของชาวสุรินทร์ที่มีเชื้อสายเขมรนี่แหละค่ะ
ก็สังเกตดูเนี่ยนะคะก็อยู่รอบวงน่าจะประมาณสิบห้านิ้วอะ
เมื่อกี้ใช่ไหมหาย เออไหนลองดูสิ หายหายสิบห้านิ้ว
สูง เนี่ยนะ สูงเนี่ยนะ นะเท่ากับเอ่อก้านธูปเลยนะ เออเอาไหมาดูสิ
ความสูงเท่ากับการทูบเลยสลักสลาวความประนีตเนี่ยนะ
ถ้ามุติว่าเป็นของก่อนหน้านี้ก็จะคงสละสลวยแน่นะคะ
แต่ก็สภาพเนี่ยนะเก่าแก่มากแล้วนะชี้ชัดให้เห็นว่าหายเนี่ยนะ
ก็ทำด้วยดินเผา ชาวบ้านก็
ที่ชอบเสี่ยงโชคก็คงจะต้องมากันนะเนอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะพร้อมมาอธิษฐาน
ขอ เลขเด็ดอะไรอย่างเงี้ย อืม

ก็ส่องไปแต่ว่าเขาห้ามแบบว่ามาถูมาไถอะไรอย่างนี้นะ
แต่เขาส่องไปนะดันเห็นเลขจ้ะ
ก็แทบจะทุกตัวแล้วล่ะ ก็แทบจะทุกตัวแล้วล่ะ

คือเราไม่ได้เจาะจงว่าเลขใดเลขหนึ่ง

ไม่ได้ ก็ไม่ทราบเพราะว่าเป็นคนไม่เล่นอะไร เป็นคน ดูหายอีกทีสิ ดูหายหน่อยค่ะ

พี่บอกตรงเลยนะพี่ดูทีไรแล้วมักจะเห็นทุกที่เลยว่ะ
ว่าคราวที่แล้วก็สองศูนย์เนาะ

จราเข้หัวอยู่ข้างล่างหางชี้ไปข้างบน

พี่พี่ เออทำไมเธอ ฟังนี้

อะเนี่ยอย่างนี้แหละอย่างนี้

แล้วเป็นวันที่ฉันมาด้วยอะเวลามีเรื่อง
แน่นอนนะนอกเหนือจากพวกแบบว่า
สิ่งของแปลกเหล่านี้แล้วนะครับ
ชาวบ้านเองเนี่ยพอใกล้ที่เอ่อ
เขาก็มักจะต้องไปหาเลขเด็ดเลขอะไรกันเพื่อจะมาซื้อสลากกินแบ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่า
ไม่เว้นแม้กระทั่งอายุของน้องลาลาเบลที่เสียชีวิตไป
เขามีคนไปดูกันนะฮะ
ที่บริเวณถนนวชิรปาการตำบลมะขามหย่ง

ย่านที่มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดเหมือนกันนะครับ
จากการสำรวจเลขที่คนซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะเขาไปซื้อกันเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าเป็นเลขของอายุลาลาเบลที่เสียชีวิต
นั่นคืออันดับหนึ่งเลยนะสองห้านะ
แล้วหลังจากนั้นนะฮะถามต่อไปบอกแล้วเลขอะไรเป็นอันดับสอง
เขาบอกเป็นเลขสองแปด เป็นเลขวันที่เริ่มกิน เพราะ
เจ แล้วก็เป็นเลขวันมงคลเขาว่างั้น เลขหนึ่งสามก็เป็นอีกเลขหนึ่งนะฮะ
ที่เขาแบบไปซื้อกันเหมือนกัน

เป็นเลขเป็นเลขเขาบอกเป็นเลขมงคล
คว่ำ นะสิบสามคน สาม
อุ้ยนี่ไม่รู้เลยนะที่พูด ไป เมื่อกี้เห็นได้ไงมันก็ เขาว่า อย่างนั้น นะครับ
ส่วนเลขสี่แปดก็เป็นเลขครั้งที่หนึ่งร้อย

แล้วก็มีเลขสี่ที่เป็นเลขมงคลด้วย

ก็ได้ให้เลขสี่เป็นเลขเด่นครั้ง
หมดแล้ว หาเท่าไหร่ก็ไม่มีเพราะว่าคนซื้อไปหมดแล้ว ก็เนี่ยเต็มเลย แผงเนี่ย ก็ไปซื้อสินั่นน่ะ สองห้านั้นหาไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดอย่างการพิมพ์มันก็เท่าไหนเท่านั้นถูกไหมคะใช่ไม่ไม่สั่งจากยี่ปั๊วไงยี่ปั๊วเขารับอย่างเงี้ยก็ไปสั่งยี่ปั๊วก็บอกไม่มีแล้วหมดแล้ว

ชีวิต จบแล้วพอ จบไหมจบไหมช่วงนี้
กลับมา ทำไมอะ โอ้จบแล้วเหรอคะเสียดายจังเลย

ไม่ต้องโดนแม่ค้าส้มตำหน้าปากซอยด่าอีกแล้ว

เรื่องต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องของความสวยความงามบนใบหน้ากันบ้าง

ที่เวลาเขียนคิ้วทีไรก็ไม่สวยคมสมใจสักที
เขียนคิ้วแต่ละทีใช้เวลานานมาก
แล้วบางทีปัญหานี้นะคะมันก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง
อาจจะเป็นคนที่ใช้ก็คือว่าวัดองศาในการเขียนไม่ดี
หรือว่าตัวดินสอที่เขียนเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปเขียนยาก

ทำให้การเขียนคิ้วเนี่ยเขียนยังไงก็ไม่เป๊ะ

วันนี้สาวจะไม่รู้สึกเบื่อเวลาที่จะเขียนคิ้วอีกต่อไป

ที่ทำให้การเขียนคิ้วนั้นเป็นเรื่องง่าย
ก็ดินสอเขียนคิ้วนี่ไงคะ

ดูเลยนี่นี่เห็นป่ะ

รีวิวมืออาชีพ เล็กมาก

เขียนคิ้วได้แบบเรียวเล็กกันเลยทีเดียวค่ะ

ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะเวลาคุณใช้ดินสอเล็กมากแบบนี้
เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะ
แถมเนี่ยนะคะบอกว่ามีด้วยกันนะฮะสองแบบ
คือด้านหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นแปลงปัดคิ้ว
ด้านหนึ่งก็จะเป็นที่เขียนคิ้วปุ๊บ
เขียนเสร็จปั๊บกลับมาอีกด้านปัดปุ๊บปั๊บ
ขึ้นมาทันทีคิ้วก็จะฟูดูอย่างเป็นธรรมชาติ กันเลย ทันที นี่ไงหนึ่งจุดห้า

ไม่ว่าคุณจะมีโทนผมเป็นสีอะไร
ทำดำน้ำตาลเทาบรอนทองคาราเมลทำสีผมอะไรก็ตาม มีมีให้หมด คุณจะสามารถจะเลือกคิ้วเลือกสีคิ้วให้มา match กับสีผมได้อย่างลงตัวแน่นอนแปดเฉดสีเนี่ยยังไงก็เจอแหละ สำหรับเรื่องราคาก็ดีงามค่ะ แท่งละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซื้อแปดสีเลย อืม เท่านั้น เองเนาะ เออซื้
สบาย มีสอง packaging นะคะ ให้เลือกซื้อคือเป็นแบบกล่อง และแบบหุ้มพลาสติกโชว์สินค้า สามารถหาซื้อได้ที่ร้านคามาดช็อปวัด
สัน Boots Tops นะคะส่วนร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปเนี่ยก็จะมีด้วยนะฮะแต่สำหรับแบบหุ้มพลาสติกนั้น ที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยนะคะก็คือซื้อได้ที่ เซเว่น
แล้วก็มีนี่คุณแม่เขา บอกสามารถติดตามรายละเอียดที่ เว็บเนี่ย ค่ะ อะไรคะใช่ ที่ ได้ นะใน เวิลด์ ไวด์ เว็บ น่ะ
มีรายละเอียดเพียบเลย พี่พี่ได้ไม่ครบทุกสีแต่ว่าสีบอลทองพี่คงไม่ต้องใช้

ก็อ่อนนิดหน่อย หมายถึงผมหรือตัว
ที่พูดเมื่อกี้ฟังไม่ถนัดพอดีจะถามอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดให้ถนัดเลยรอเบรกแป๊บนึง
จะให้ถนัดเลยล่ะเขาหนุ่มคะ
พี่พูดอะไรไม่มีจัวหัวหนูก็งง

มันมีความสุขนะเข้าใจคำนี้ไหม
เขาไปกินข้าวควงกันไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะร้านหรูหรา
แล้วก็ต้องโพสต์ไอจีสักนิดนึง

อาหารน่าอร่อยน่าไปชิม

ที่แบบว่านอกจากภาพอาหารแล้วเนี่ย

ของสาวแมทนี่นะคะยกสด

ระบุในแคปชั่นว่า

อันนี้เป็นการ เจอของอร่อย

การกินการกินซุปแบบญี่ปุ่นใช่ไหม

แล้วเขาต้องทำเสียงงั้นด้วยเหรอคุณหนุ่ม

เบาไม่ได้เหรอ ไม่ได้เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาถือเลยว่าถ้า

โออิชิถือว่าให้เกียรติค่ะ
อย่างนี้ดังไปเหมือนกินเส้นใหญ่น้ำ
ระวังน้ำมันแล้วเส้นมันจะฟาดปาก

นานนานเราจะมาเอามาให้ดู

ถ้าจะว่ากันจริงๆแล้ว แหมเห็นอย่าง

เข้าคู่กันดีนะคุณกับคุณหนุ่มกัญชัยนะ

อีตัวดี อีอูด้ง

เป็นคนสำคัญของแบรนด์ทั้งทีเนี่ย

ได้ไม่พลาดที่จะเชิญสาวลิซ่ามาชมแฟชั่นโชว์
มาแต่ละครั้งยังส่งชุดสวยปังไปให้

ให้เจ้าตัวเดินใส่เฉิดฉายอย่างโดดเด่นในงานด้วย

อันนี้เหมือนคนต่างชาติ เนอะ ยอด

อย่างล่าสุดทาง Celine ก็จัดแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน
ประเทศฝรั่งเศสแน่นอนปารีสก็ต้องฝรั่งเศสสิคะ
ลิซ่านั้นจะแต่งลุคแบบไหนไปร่วมงาน
ก็เห็นแล้วนี่สลินส่งไปให้
ลิซ่าไม่ทำให้ผิดหวังสวยปังเหมือนเดิม
ฉันขอใช้คำว่ายิ่งกว่าเดิมแต่งหน้าแบบนี้โอ้โห
คราวนี้พร้อมกับลุคเรียบเสื้อแขนยาวคอเต่าสีขาว
ตัดกับกระโปรงยาวสีดำมีความเท่นิด
กระเป๋าคาดเอวรองเท้าบูธทรงสูง

พอกลับมาเยี่ยมตายายพ่อแม่ก็กินส้มตำอยู่ที่บุรีรำเหรอ

ดูสิสามชิ้นเองแม่เสื้อ

ไม่รูปร่างดีไงก็ไม้แขวนเสื้อไง

ใส่เสื้อคอเต่าแขนยาวนะสวยแล้ว
ของเราก็ใส่แต่ใส่แล้วกลายเป็นคอห่าน ก็ต้องก็ต้องลงโครก เอ็มสุรศักดิ์บอกพี่เหมียวใส่เสื้อคอห่านมาแล้วอีบ้า

พอตอนอากาศเย็นฉันก็ใส่อย่างนี้ตลอด
จริง

ขอเตา ต้องรอคุณพี่เข้ามาก่อน นะ อืม
ไม่ต้องชงชงเองตบเอง

ตอนนี้โสดนะ

แล้วก็นางจะไม่ยอมกลับไปอยู่จุดเดิมอีกแล้ว

แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้มีคนสนใจอยากจะดูแล เนี่ย ใช่
อีฟแม็กซิมนะครับ

พาดาเนี่ยรวมพลังกันขับไล่ออกจากบ้านของเสก
ล่าสุดสาวอีฟออกมาเผยนะครับ
บอกว่าอีฟนั้นจะไม่ยอมกลับไปอยู่ที่จุดเดิมอีกแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนติดต่อยื่นข้อเสนออยากจะดูแลนะ
แต่ตนเองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป
ตอนนี้ขอตั้งใจทำงานแล้วก็เตรียมกลับมาทวงบันลังความเอ็กซ์ของตัวเองหน่อย
นี่ล่าสุดนะคุณอีฟ
ถ่ายแบบเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม

เป็นครีมเป็นครีมทาหน้าชนิดหนึ่งแต่ว่า
ถ่ายโชว์ทั้งตัวแต่เป็นครีมทาหน้านะ

ของแม่เสียโป้อานนท์

คือคนก็เลยจับประเด็นว่า

หรือจะเป็นการรูปคม
รูปหน้าเจ๊การ
เพราะว่าโป้กับการเขามีประเด็นกันอยู่

หลังจากนั้นแม่โป้ก็ไปจ้างอีฟเนี่ย
ซึ่งก็มีประเด็นกับการเหมือนกัน
ให้มาถ่ายแบบครีมทาหน้า

ใช่ พี่เสกพี่เสกไม่เสียดายเหรอพี่หนุ่ม

คุณเสกก็เคยส่งข้อความไปหา
บอกช่วงนี้พี่ไม่มีเธอพี่ดิ่ง

หรือว่าตอนนี้คุณเสกก็อยู่คนเดียว

แกก็บอกว่าเขาคงไม่กลับไปอีกแล้ว
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนให้เวลาไปแล้ว

ว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตของหนู

ไหมปรากฏว่าคุณเสกก็เงียบหายไป

เหมือนกับเวลาพูดอะไรไปแล้วก็ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้

ที่ผมมีคนมาเสนอให้ ไม่ได้บอกว่า แล้วมีคนอยากเสนอให้หนูก็ไปสืบมาจนเจอพี่ ดูแลเนี่ย ไม่บอกว่าใคร มี อะ

ขอดูเลยเพราะเราเพราะเราไปตามหาจนได้ว่า

คนเลี้ยงดูเขา ตบปาก ทันทันทันทัน
เริ่มไม่ไว้ใจ อุ้ยตายคุณพระ คุณพระ

ตกลงคือพี่หนุ่มเรียนดูเขาว่าภาพนี้หลุดนะ

ถ่ายรูปด้วยกันเขาไปออกรายการมา อ๋อ
สัมภาษณ์ พอมีเนี่ยมีคนเสนอขอเลี้ยงดู
ก็ตามหาก็มีภาพคู่นี้ออกมาล่าสุด
เสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่าเขาก็เอาให้ดูด้วยนะ
ว่าคนที่แบบขอเลี้ยงเขาจะซื้อคอนโดให้จะซื้อรถให้
จะมัดจำมาก่อนล้านหนึ่งแล้วก็ให้เงินเดือนละแปด
โอ้โหพี่เมียวแปดหมื่นน้อยไป

แปดหมื่นเดือนละแปดหมื่นก็โอเค แล้วก็ถามว่าโอ้นี่จะกลับไปไหม
วันนี้ถ้าเกิดเสกเนี่ยเขาบอกเขาออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว

แต่แปดหมื่นน้อยไปนะฉันเคยขอสามแสน
ถามว่าเขาถามว่าเขายังรักเสกอยู่ไหม
เขาก็บอกว่าก็ถามก็ยังมีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเหมือนแบบมันมันมันหมด feel ไปแล้วอะ ช่วงที่คุณเสกก่อนเข้าโรงพยาบาลก็เขาก็อยู่ เขาบอกเขาไม่อินตอนนี้เขาไม่อินแล้วอะ หมดใจ ตอนนั้นเห็นน้ำใจนะว่า
เขาดูแลนะ ใช่เขาก็ดูแลมานานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฉันสวยอย่างนี้นะ
ถามว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณเนี่ยตกลงแล้วทะเลาะอะไรกัน
กับทางคุณการเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกับคุณการเองเนี่ยก็
เห็นแบบก็พูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันพาคุณเสกไปหาคุณหมอ
เขาบอกเป็นเพราะว่าคุณการเนี่ยไปพูดกับคุณเส

เต็มเหนียวเลย ตอนที่เขาในไลฟ์สดอะ
ที่ไปเจอที่บอกไปเจอของอะไรนู่นนี่

ทางฝั่งของคุณอีฟก็ฟ้องคุณการอยู่หมินประมาท

แท็กทีกับเสียโป้เนาะแซ่บ

สวยอย่างนี้เหรอที่จะเดินตั้งแต่แบบว่า

แต่ว่าก็โอเคเลยใช้ได้เลย

เห็นหน้าน้อย หรือจะเอาครีมหรือจะเอาครีมทาหน้ามาทาที่ตัวด้วย

นี่เขาเป็นแบบว่าการโฆษณาเขาก็ต้องให้มีแบบว่านะ

นี่ถ้ามุติรูปร่างอย่างนี้นะก็เดินตั้งแต่เชียงใหม่ยันสุไงโกลก
เหนื่อยไงเหนื่อยไงพี่ตูนเขายังเดินไม่ถึงเลย
เดินได้เดินเดี๋ยวก็ได้ริมริมทางไปเรื่อย
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยดอกไม้ริม เปิดประเด็นอีกแล้ว

เดี๋ยวว่ามีแฟนอะไรก็นักการเมืองหมดเลย
นักการเมือง ทำไมอะ ได้คืบไปมาเอาศอกได้ศอกไปมาเอาคืบ เอาเหรอเหรอ พูดลั่นเลย เอ๊ะเข้ารายการแล้วนะ เออ

ไปส่องเหรอแม่ ไม่เมื่อก่อนพี่เหมียวเขามี
พอแล้ว
เอ้าไปกรณีคุณดิวนะฮะ
กลัวโดนโยงคบลูกนักการเมืองต่างคั่วไผ่วันพ้อย
ชี้บอกว่าเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้นเอง
ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะครับที่ทำให้หนุ่มเนี่ยหิวกัน
สำหรับสาวดิวอลิสลา
ล่าสุดนะฮะก็โดนบรรดานักข่าวรุมสัมภาษณ์นะครับ
ถึงข่าวลือของนางร้ายสาวหมวยที่เพิ่งจะเลิกลากับหนุ่มนักการเมือง
และตอนนี้ก็มีข่าวเมาส์นะครับว่าสาวหมวยคนดังกล่าวนั้น
กำลังคบกับลูกชายนักการเมืองต่างขั้วนะฮะ
ทำให้หลายคนนั้นพุ่งเป้ามาว่าสาวหมวยคนดังกล่าวเป็นสาวดิวหรือเปล่า
ก็มีข่าวก็มีนักข่าวไปถามนะฮะบอกว่ามีข่าวว่า
นางเอกหน้าหมวยแอบคบลูกนักการเมืองฝั่งตรงข้ามกับแฟนเก่า
ใช่คุณดิวไหมคุณดิวก็บอกไม่มีค่ะ
พยายามนึกคิดแล้วนะว่ามีหรือเปล่าไม่มีจริง
แต่มีรู้จักลูกนักการเมืองหลายคนเลยค่ะกลัวจังเลย
บอกว่าต่างคั่วด้วยก็ไม่มีนะ มีคนแซวว่าเป็นนางร้ายเนื้อหอม
คุณดิวก็บอกไม่ใช่หนูนะไม่มีค่ะทุกคนจะรู้จักแล้วก็เป็นรุ่นพี่กันหมดเลย
ถามว่ามีคนที่สนิทไหมก็มีสนิทนะแต่ไม่ได้ในเชิงชู้สาวนะครับ
ส่วนสถานะถามว่าโสดไหมก็ก็แบบกลุ้มกลุ้มกลิ่มกลิ่มแต่ก็เกือบเกือบแล้ว
ข่าวถามต่อนะครับว่าตอนนี้คือเป็นคนนอกวงการหมดเลยหรือเปล่า
ดิวบอกอยู่แล้วค่ะไม่ เอาคนในวงการ เราชอบคนนอกวงการมากกว่า อ้าว จริงดิ อื
เมื่อไหร่จะกลับมาจริงจังเรื่องความรักหลังจากที่เราพักหัวใจไปนานแล้ว
คุณดิวก็ตอบนะบอกว่าเป็นคนจริงจังเรื่องความรักอยู่แล้ว
จริงจังกับตัวเองเหมือนกันแล้วก็จริงจังกับเรื่องหลายสไตล์การใช้ชีวิต
ชอบความสุขกับตัวเองมากเหมือนกัน
ถึงเวลาที่ต้องเปิดใจเปิดตัวหรือยัง
คุณดิวก็บอกว่าเราก็วางทุกอย่างบนความสุขของเรา
ถ้าเราจะมีคนใหม่ก็คงเป็นคนที่ใช่ ถามว่ามีคนที่ใช่หรือยังก็ปริ่มปริ่ม
ได้รับฉายาตัวแทนแห่งท้องทะเล
แปลว่าอะไรวะ ก็คือเป็นใส่ชุดว่ายน้ำไปทะเลบ่อยๆไงอ๋อ
แล้วก็มีคนส่งให้เขาดูด้วยนะ

ผู้ชาย เป็นบ้านะโรคจิต

เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่กันหลายวันเดี๋ยวจะไปถามให้
เออคุณแม่ไปถามด้วยเพราะว่า เกาหลี ไปทำงาน เพราะว่าดิวหน้าแน่นแล้วไม่ต้องทำอะไรละ ก็ไปถ่ายรายการ เอาไปกับดิวเหรอไปทำไม อ้าวแล้วไปทำอะไร อ๋อ คุณแม่ไปถามนะลูกนักการเมืองเป็นใครคนอยากรู้มาก

ก็คนถามหมดเลยว่าลูกนักการเมืองใคร
เดี๋ยวจะไปอยู่ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็
เอาเรื่องมาให้ได้นะอย่าให้เสียเที่ยวนะคุณแม่
ไม่มีปัญหาหรอกไงน้องเขาก็ต้องตอบอยู่แล้ว
ก็อาจจะตอบบอกว่าไม่มีจริงนะคะพี่

ดิวต้องมีดิวพูดมาเลย

งั้นเดี๋ยวจะไม่แต่งหน้าให้อย่างนี้นะ
บอกเดี๋ยวให้ช่างแต่งหน้าไม่ให้ไม่สวย
เพราะว่าเขามีคุณแม่บอกว่ามีคนเห็นแล้ว

จะมีวิธีการนะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องต้องแสดงความยินดีน้องเนยนะ

แจ้งข่าวล่าสุดครั้งนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะสาวเนยเนี่ยเป็นคลิปวิดีโออุลตราซาวด์เปิดเผย เห็นลูกน้อย หน้าเปลี่ยนไปเนาะ
นี่มีขานี่ดิ้นแล้วอะนะฮะแข็งแรงด้วย เธอได้แชร์ความตื่นเต้นผ่านผ่านแคปชั่นสั้นๆ แล้วก็ติดแฮชแท็ก
ระบุอายุคันเวลานี้ว่า สิบสอง สัปดาห์ สิบสอง หารสี่ก็สามเดือนนะคะ ใช่ไหมสามเดือนใช่ไหมเออ
ได้รับการตรวจสอบแล้วเป็นพี่อคินนะครับสิบสองวีคนะฮะตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นมาก
ขณะที่เพื่อนพ้องพอทราบข่าวเห็นปุ๊บเข้าไปแสดงความยินดีใหญ่เลยทั้งแพททั้งทัศน์ไทยยัง
แพทย์นภพานะคะนัทมีเรียกรณรงค์เดชต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีอุ้ยมากมายหลายคนบอกว่าเป็นเป็น
มีนี่ เอมมี่มรกตนะคะ น้ำ ต้องไปดูที่เขาไปเนี่ย ไปสวนเขาแม่โอ้โหเขามีพื้นที่หลาย
ใช่ ลูกเขาก็วิ่งจับสัตว์ไปเรื่อย มีแบบ เก็บต้นไม้ เบ้นปุญญ พร
ใบย่า นิวเคลียร์หันษา มิ้นท์ชลิดา ชาตโยโดม ครบแล้ว ครบแล้ว
ครบแล้วคุณแม่เอาเพิ่มไหมคะ พี่อ่านเพิ่มไหม มิ้น
เดี๋ยวหนูหาให้ค่ะ ใครมาแสดงความยินดีบ้าง หาว่า เออใช่ชอบฉันก็
ชอบอ่านไป มาดูลูกสาวฉันบ้างไหม ก็เดี๋ยวนี้พอมันไม่มี ใคร
หนังสือนะทุกคนก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายกันเองเลยอะ ลงไอจี
นี่ลูกสาวฉันก็เหมือนกันชมพู่อารยา ก็นางพาลูกๆไป ถ่ายทุกอย่าง
อเมริกาใช่ป่ะก็ไปเยี่ยมญาติกันที่นั่นนั่นแหละ เนาะ เออ น่า สนุกมาก
นางก็บอกว่า สามารถทำให้ทุกที่เป็นรันเวย์ได้ เพราะว่า
ลุยไม่กินได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกที่ อืม นี่ดูลูกสาวฉันใส่ชุดว่ายน้ำ
ยืนกลางทุ่งมีอะไรป่ะเฟิร์มไหม
สุดยอด เออ ไม่รู้ซะบ้างนี่ลูกสองนะ ไม่รู้ซะบ้าง
อยากมีอีกไหมเขาอยากมี มีมีเดี๋ยวปีหน้ามีละ
มี มีผู้ หญิงสิต้องเอาผู้ หญิงสิโอ้โหไหวไหม ปีหน้าจะ ไอ้แฝดแฝดสองเลยชม
มาสองทีได้สี่คนอะพี่แป๊บเดียวแม่

เขาแบนอยู่แล้วเขาไม่มาใส่ไก่กาอะไร
ไม่รู้อะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตามแล้วอะ เดี๋ยวนี้ดิฉันตาม
มีคนเป็นห่วงบอกว่าระวังญาติตำนะคะ
ไม่ตำหรอกว่าไม่ได้นั่งลงไปอีนี่
ยืนมาตรงมาตำอะไรจะบ้าเหรอ
นะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นกันเยอะแล้วเนาะ
และแหมอุตส่าห์แบบดูแลรูปร่างมาสักขนาดนี้ใช่ไหมมันก็ต้องโชว์
โหเธอออกกำลัง
วันหนึ่งถ้าเกิดเธอรูปร่างแบบว่าเช้งกระเดะผอมมา
พี่แล้วหนูจะหากินยังไงอะ

หนูเล่นเป็นแม่ค้าแล้วเป็นคนใช้หนูเป็นหุ่นอย่างนั้นแล้วหนูจะหากินไงพี่
เอางี้ดีกว่าคุณแม่วันนี้ละครคุณแม่ออกอะตายยังคะตกลงตายไหมคะ
พี่ตายพี่ไม่ตายสิละครพาตุฆาตเหรอ
อีนี่อีป้าไม่ตายสิป้าไปตายทำไมเรา ต้องตายไหมคะ
ป้าไม่ต้องตายอ๋อเธอหมายถึงว่าใครจะตายใช่ไหมก็ชื่อเรื่อง
บอกอยู่แล้วว่าพี่น้องเนี่ยคนใดคนหนึ่งต้องตายอยากรู้
ใครตายก็ต้องติดตามพี่บอกไปพี่ก็โดนกระทืบสิ
อืม ตราบใดที่ยังไม่ปิดกล้องนะ ไม่มีไม่มีทางแน่นอนไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง ให้ปิดกล้องก่อน ต้องติดตามใครตายเสียดายแล้วพี่เสียดาย อะเถอะ
น้องแม่ อยากให้ตายทั้งคู่เลย ชอบทั้งสองคน
ทำไมล่ะ โหน้องหลานดาวฉันตายไปโอ้ยด่ากันใหญ่
เลย ในทวิตเตอร์ หมดแล้ว เวลาเหลือ เวลาเหลือเท่าไหร่คะ
เอาจริงดิ อ่านข่าวเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีผมไม่กำลังอัปเดต อุ้ยอุ้ยเอา อ๋อนี่มีสองช่องต้อง
ช่องเก้าก็คืนอันหนึ่งใช่ไหม ยี่สิบคืนไปแล้วยัง
แต่น่าจะเป็นช่องช่อง สองช่องสุดท้ายแล้วมั้งคะ

คืนทั้งหมดกี่ช่องอะแองจี้ ห้าป่ะคะห้า

ก็เหมือนถึงว่าดิจิทัลก็จะน้อยลงตอนนี้ใช่ไหม

แบบข่าวอะ ก็จะต้องมารวมกันของช่องสาม

ก็เหลือแค่สิบ

เหลืออยู่สิบแปด สิบเก้าช่องคุณแม่ ไม่ถึง ยี่สิบเก้า ไม่ถึงเหรอ?
สิบแปดช่อง เหลือสิบช่อง
ก็ดีแล้วนะมันจะได้ไม่ต้องแบบว่า เปิดกันแบบ ดูไม่ทันหลายช่องดูไม่ทัน

ก็นี่เขาก็เขาก็อวยพรช่องที่เหลืออยู่นี่ไงวันนี้เขาบอก
อันนี้คุณรู้จักเว็บอะไร เว็บดูจากเว็บอะไร นะคะ หลายเว็บนะครับ

กำลังจะเสนอข่าวสนุกต่อไป
เวลาหมดแล้วนะครับ

ขอให้คนถูกลอตเตอรี่

เลขเหลืออยู่นะคะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มดดำมา นะวันนี้ผมไม่ได้มา ใช่ค่ะ
ดดำผู้รู้ทุกเรื่อง

ช่วงนี้เขาจะด่าเราไม่ได้เพราะเขากินเจอยู่

ค่ะ ยกเว้นเรื่อง มดดำผู้รู้ทุกเรื่อง จริง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ